ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อพาร์ทเมนต์ที่จังหวัดสมุทรปราการ ภาพกล้องวงจรปิดชัดเลย
ผู้ชายคนนี้คลั่งขนาดที่ถือมีดจะไปฟันเพื่อนบ้าน ค่ะ แล้วเพื่อนบ้านออกมาค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมมีคนเจ็บสาหัสแต่ใครเจ็บดูค่ะ
โหคุณผู้ชมดูความคลั่งของเขานะ
มีเนี่ยเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงใกล้ตรงมุมคุณผู้ชมอะ
ที่อยู่ตรงกล้องวงจรปิดเปิดประตูออกมาดูด้วยนะ
คงได้ยินเสียงพอเปิดประตูแง้มออกมาเดี๋ยวคุณผู้ชม
ซ้ายมือมุมจอนะแล้วเขาปิดประตูกลับเข้าไปเพราะเขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังคลั่งเอามีดฟันประตูของเพื่อนบ้านคนนั้นฟันฟันฟันฟันอยู่นานแน่เลยนะมีคนเปิดประตูออกมาดูเขาคงกลัวเข้าไปเป็นดิฉันดิฉันก็กลัวค่ะฟันเสร็จปุ๊บเพื่อนบ้านที่ถูกฟันประตูอยู่ตรงนั้นเปิดประตูออกมาแล้วเกิดการชุลมุนแย่งมีดกันค่ะ
พยายามจะ เอามีดอีโต้วิ่งมาฟันห้องของเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณชั้นสี่เป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการทวีศักดิ์คือคนที่อยู่ในห้องออกมาแล้วค่ะคว้ามีดต่อสู้กันจนกระทั่งทวีศักดิ์ได้มีดมาจากมือของยอดรักแล้วก็เลยเอามีดอิโต้อันนั้นแหละฟันเข้าไปที่ท้ายทอยของนายยอดรักแล้วก็กลางหลังของเขาจนนายยอดรักคนนี้ซึ่งเบื้อง

อยู่ชั้นสี่ก็ตะโกนบอกยอดรักบอกเฮ้ยเบาๆหน่อยเสียงดังจากนั้นนายยอดรักเขาโยนอะไรลงมาแล้วไหมคุณ กระถางต้นไม้โยนลงมาก่อน โยนลงมาใส่หัวของทวีศักดิ์จนกระทั่งหัวของทวีศักดิ์เนี่ยแตกแล้วยอดรักโมโหต่อเนื่องไงวิ่งลงมาชั้นสี่และถือมีดอิโต้ลงมาโวยวายฟันประตูอะไรฮะโอ้โห หน้าห้องของทวีศักดิ์จนสุดท้ายกล
ก็ยังไม่กล้าตักเตือนจะไล่ออกก็กลัวกระทั่งว่าจะถูกทำร้าย
และนี่คือมีดอิโต้ค่ะ
คนอยู่ข้างล่างเนี้ยเขาเขาห้ามบอกว่าเขา
มันทำอะไรไม่รู้เสียงดังข้างบน
แล้วก็เลยเมียเขานอนเขาจะเข้ากะให้
แสดงว่าห้องพักเขาอยู่ข้างบน ใช่เขาอยู่ข้างบน แล้วทีนี้ บอก
ไอ้คนนี้บอกไอ้คนนั้นมันไม่พอใจก็ทิ้ง ใช่ ทิ้งกระถางต้นไม้
ใส่หัวไอ้นี่ไอ้นี่ก็หัวแตก หัวแตก หัวแตกแล้วทีนี้มันก็
นึกว่ามันเมามันซ้ำมันนี่ลงมาซ้ำมาที่นี่ เออจะลงมาซ้ำมันก็ นึกว่าตายแล้วมันจะมาซ้ำ
ที่แน่ๆนะ คราวนี้เขาก็เลยต้องสู้นะ ใช่เขาก็ ทั้งกระโดดถีบแล้วก็
ฟันประตูเข้ามาไอ้นั่นก็ไอ้จับมีดแล้วก็น่าจะ น่าจะมีดตรงนี้มั้ง
แย่งแย่งมีดได้ แย่งมีดได้แล้วก็โดนมีดอะ มีดตรงนี้ ฟันกลับ
อืมนี่คือเสียงของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะแล้วก็เล่าให้ฟังค่ะมันอยู่ข้างล่างเนี้ย
ทีนี้ตัวนายยอดรักล่ะเป็นยังไงบ้างถูกฟันตอนแรกบอกอาการหนักนะ
นะก็กลับมาจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาทำเขียงหล่นลงบนพื้น
แล้วเขาก็เลยบอกว่าคู่กรณีก็คือคนที่ฟันเขาเนี่ยแหละค่ะ
คือนายทวีศักดิ์ตะโกนขึ้นมาด่าเขาเขาก็โตเถียงกัน
โมโหก็เลยโยนกระถางต้นไม้ใส่อะอันนี้ตรงกันนะที่บอกว่าโยนกระถางใส่
เสร็จแล้วเขาโมโหต่อไงเลยถือมีดลงมาก็คิดว่าหวังจะมาเคลียร์
แล้วคนในห้องไม่ยอมเปิดประตูแหมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
หวังจะเคลียร์ไงลงมาปุ๊บไปฟันฟันฟันประตูเขาเลยนะคะ
เขาบอกว่าก็ในเมื่อนายทวีศักดิ์ไม่ยอมเปิดประตู
ก็เลยทั้งถีบทั้งฟันประตูจนพังแล้วโดนแย่งมีด
จนเขานี่แหละถูกฟันได้รับบาดเจ็บเจ้าตัวบอกว่าไอ้ที่บอกว่าเขาเมาจนขาดสติอะเปล่านะ
กินเบียร์สี่ขวดไม่ได้เมาแต่สี่ขวดเนี้ยกินกันหลายคน
ไม่ได้เสพยาเสพติดด้วยใครที่มาบอกกล่าวอ้างเขาเสพยาเขาไม่ได้เสพค่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่ทำที่ลงถือมีดลงไปเพราะอะไรครับ โมโหเขาบอกว่าเขามีปืน นิดนึงตรงๆเสพยาไหม ไม่
เพื่อนบ้านกันแท้เลยนะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย

ตำรวจสภบางเสาธงบอกว่าดำเนินคดีไปก่อนฐานทำร้ายร่างกาย
ส่วนยอดรักคนเมื่อกี้นะที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เลย
ถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นั่นเองค่ะ